จำได้ไหมก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไป
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรี
ถูกคนเอาสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่สองมาขึ้นเงิน
สูญเงินไปเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะคะ
เป็นแก๊งมิจฉาชีพล่าสุดตำรวจจับตัวได้ทั้งแก๊งแล้วค่ะ
เขาบอกว่ามีประวัติก่อเหตุหลายพื้นที่เลยทีเดียว

ผู้บังคับการกองปราบรามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
แถลงผลการจับตัว หก ผู้ต้องหาร่วมกันปลอมลอตเตอรี่
ทั้งหมดถูกจับในข้อหาร่วมกันปลอม
ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและร่วมกันช่อกงค่ะ
มีของกลางเป็นสลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมปีนี้แหละ

เป็นสลากที่ยังไม่ถูกปลอมแปลงเจ็ดสิบใบ
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้อยู่ระหว่างปลอมแปลงอีกสิบเก้าใบ
และสลากกินแบ่งงวดเดียวกันที่ปลอมแปลงเสร็จแล้วสองใบค่ะ

คุณผู้ชมนั่นคือรายชื่อของผู้ต้องหาทั้งหกคนดูไว้เลย
ต่างแล้วเอาไปขึ้นเงินรางวัลกับกลุ่มผู้เสียหาย
ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
แล้วเอาไปขึ้นในราคาที่ถูกกว่าเงินรางวัลจริงไงคุณ

พอผู้เสียหายเห็นว่าเออถ้ารับซื้อลอตเตอรี่นี้แล้วเอาไปขึ้นเงินเอง
เขาก็ได้ส่วนต่างใช่ไหมล่ะไอ้ร้อยละห้าตรงนั้นน่ะ
ก็เลยตัดสินใจยอมจ่ายเงินรับซื้อกันมาตั้งหลายคน

พลตำรวจตรีจิรพบบอกว่ามีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมา

เพราะตรงนี้คือพื้นที่ก่อเหตุของผู้ต้องหากลุ่มนี้

แล้วก็เอาสลากปลอมไปขึ้นรางวัลที่สองและสี่ หกครั้ง
รวมเป็นเงินกว่า ห้าแสนหกหมื่น บาทแล้ว
รูปแบบการปลอมแปลงสลากคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยดีกว่า
ผู้ต้องหากลุ่มนี้เนี่ยใช้วิธีการปลอมแปลงค่อนข้างเฉพาะตัวค่ะ

เขาจะเอาใบมีดโกนมาแกะมาขูดลอกตัวหนังสือออก
แล้วเอาสีไม้ระบายทับให้เหมือนจริง
ซึ่งคนใช้วิธีนี้ในการปลอมแปลงจะมีความประนีตมาก
แตกต่างจากการปลอมแปลงรูปแบบทั่วไปที่จะใช้เทคโนโลยีบางทีปริ้นใหม่ไงคุณ
นึกออกไหม คือทำแบบนี้ลายน้ำมันยังคงอยู่เหมือนเดิม
มันส่องแล้วมันก็มีลายน้ำนี่ก็ของจริงนี่

ทีนี้วิธีนี้ถือเป็นวิธีเก่าเป็นวิธีแบบอาณาล็อกอะ
ดั้งเดิมดั้งเดิมเลยแต่ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างเหมือนจริง
ก็เลยไปหลอกคนได้เยอะนะคะ
ต้องใช้ความชำนาญด้วยแปลว่าอะไร
แปลว่าทำมานานแล้วอะต้องทำมานานแน่นะคะ
ซึ่งวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์แบบเจาะลึกต้องวิเคราะห์ทุกรายละเอียดจริงๆ

เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะ
ส่วนใหญ่ลองนึกถึงว่าถ้าเป็นคุณก่อน
ถ้าคุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองรางวัลที่สี่
คุณจะเอาไปขายให้คนอื่นถูกกว่าที่ต้องการไหม
ไม่สิเราก็อยากได้เงินแบบเต็ม
ลองลองเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วลองดูความน่าเชื่อถือ
หรือว่าความน่าจะเป็นว่ามันควรจะเกิดขึ้นไหม

ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ